คุณผู้ชมคะแม้ว่าโครงการเก้าการวิ่งจะผ่านพ้นเสร็จเรียบร้อยกันไปแล้ว
เบตงสู่แม่สายแต่ว่าความประทับใจหลายอย่างยังอยู่
รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อวานนี้คือหากันมากสำหรับการประมูลรองเท้าพี่ตูนนั่นเอง
คู่ตลอดระยะทางการวิ่ง รวมแล้วเป็นเงินได้มาโอ้ยเหนาะๆเลยสองล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะคุณ
กับระยะทางจากเบตงสู่แม่สายพร้อมกับการปิดประมูลรองเท้าวิ่งโซนภาคใต้
และก็กรุงเทพมหานครในการมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ แปด คู่ของพี่ตูน
เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพี่ตูนว่าพี่อูนสู้
ปิดราคาประมูลไปแบบเก๋ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
บาทแหมเลขสวยเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนคู่ที่สองค่ะไปต่อกันเลยละกัน
เป็นรองเท้าที่ใส่กันในวันพบกันครั้งประวัติศาสต
ที่บางสะพานของตูนบอดี้แลมแล้วก็พี่บัวขาวบัญชาเมฆ

ซึ่งผู้ประมูลได้รองเท้าคู่นี้ไปน่าอิจฉา
ได้ลายเซ็นต์ของทั้งพี่ตูนแล้วก็พี่บัวขาวไปด้วยนะครับ
ปิดราคาอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนี้

และคู่ที่สามค่ะต่อเนื่องกันเลย
คู่นี้บอกว่าเป็นตำนานเลยนะที่พาเงินบริจาคเข้าโครงการเก้าคนละเก้าได้ถึงสิบหกล้านบาท
จากคุณจิมมี่ชวาลาเศรษฐีใจบุญชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของคู่นี้ใช้ชื่อว่าสิบหกล้านค่ะ
ฟาดไปเลยที่ราคาประมูล สองแสนสองหมื่น บาท
ต่อเนื่องกันที่อีกคู่นึงนะฮะเขาบอกว่าคู่นี้ก็มีความหมายมากเหมือนกันสำหรับคู่ที่มีชื่อว่าล้มลุก
เป็นคู่ที่หนุ่มตูนเกิดอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุระหว่างการวิ่งจนก้าวต่อไม่ไหวค่ะ
ก็เลยต้องหยุดพักไปสองวันก่อนจะกลับมาวิ่งใหม่ที่จุดเดิม
ปิดราคาประมูลสูงสุดที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แหม่ลงเลขนี้ทุกอันเลยนะคุณ คู่ที่ห้า ค่ะ

อันนี้ก็เป็นคู่บันทึกประวัติศาสตร์เหมือนกันของโครงการเก้าก็ว่าได้
เพราะว่าเป็นคู่ที่พี่ตูนวิ่งใส่วิ่งมาจนถึง กิโลเมตรที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้าจุดห้า นั่นเอง
ถือว่าเป็นครึ่งทางจากเบตงแม่สายคู่นี้ก็เลยได้ชื่อว่าครึ่งทางนะฮะ
ราคาการประมูลก็สวยงามอยู่เหมือนกัน สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ส่วนอีกคู่จะไปแตะขอบฟ้า
เขาใช้ชื่อว่าลอยฟ้าค่ะคู่นี้เป็นคู่ที่ทำให้เกิดภาพประวัติศาสตร์ในการวิ่งแบบลอยฟ้าครั้งแรกของเก้าคนละเก้า
คือใช้วิ่งบนทางยกระดับนั่นเองเพื่อเร่งความเร็วนะคะ
แล้วก็เหตุผลในเรื่องของความปลอดภัย
ที่สำคัญค่ะยังเป็นคู่ที่ตูนใส่ทำลายสถิติระยะทางของตัวเอง
ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรใน สองวัน
ก็เลยปิดราคาประมูลไปแบบสวยที่ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ไปดูคู่ที่เจ็ดกันบ้างค่ะคู่นี้เข้ากรุงกันแล้วนะฮะ
ใช้ชื่อว่ากลางกรุงนั่นเอง
คู่นี้พี่ตูนใส่วิ่งในเส้นทางกรุงเทพนนทบุรีค่ะ
เป็นเส้นทางที่ส่งต่อความสุขให้พี่น้องเมืองกรุง
ก่อนจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือปิดราคาประมูลไปไม่น้อยเลยนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน
และคู่สุดท้ายค่ะจบอย่างสวยงามแน่นอนนะฮะ
กับคู่นี้ทางกลับบ้านค่ะ
เป็นคู่ที่นักร้องเลือดสุพรรณใส่วิ่งกลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคู่นี้
สู้ราคากันดุเดือดจริงเพราะว่าปิดประมูลไปที่ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ได้เงินสมทบเข้าโครงการเก้าคนละเก้าไปทั้งสิ้น
สองล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าสิบเก้า สตางค์นั่นเองนะคะ
เราสองคนแล้วก็ทีมงานต้องขออนุโมทนากับผู้ใจบุญทุกคนด้วยค่ะ
รวมแล้วอย่างที่บอกไปสองล้านกว่าบาทนะคะ
กับโครงการนี้โอ้โหสุดยอดจริง